เรื่องของการเปิดรับเงินบริจาคก่อนหน้านี้คุณบินบรรลือฤทธิ์
ก็บอกว่านำเงินสดหนึ่งล้านบาทส่วนตัวไปมอบให้กับประชาชน
เดือดร้อนในพื้นที่หลังจากนั้นก็เปิดบัญชีรับบริจาค
แต่มันมีมิจฉาชีพค่ะมีการทำบัญชีปลอมขึ้นมา
สวมรอยรับเงินบริจาค
ก่อนหน้านี้วันนี้ช่วงเช้าคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
ไปแจ้งความที่โรงพัก วารินชำราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ประมาณสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ทางเพจข่าวนกกระจอกต่อสายเลย
ให้คุณบินโทรกับสองสาวสองสีพี่น้อง
ที่เป็นคนเป็นคนทำเลขบัญชีปลอมขึ้นมา
ปรากฏว่าคุณบินค่ะเค้นไปเค้นมา

เดี๋ยวพี่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วจะไม่ยอมความด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ดูบางช่วงบางตอนตอนนี้กันหน่อยนะคะ
พี่จะไม่พูดแล้วนะพี่จะไม่พูดกับหนูสองคนแล้วโอเคถ้าหนูยืนยัน
ว่าหนูไม่ได้ทำก็เป็นขอให้เป็นกระบวนการของกฎหมายเข้าไปเขาสืบได้ว่าใครทำอะไรไม่ทำและ

ทั้งนั้นนะครับหนูจะติดคุกหนูจะ

กรรมที่หนูทำแต่ถ้าหนูพูดความจริงนะตอนเนี้ยพี่
จะบอกทางเจ้าหน้าที่ได้ว่าโอเค ขอยอ
แล้วก็ ให้โอกาสผมให้โอกาสนะ พี่บินให้โอกาสแล้วนะ แต่ยังไง เอาเอาที่หนูคิดว่าเพราะพี่บินให้โอกาสแค่ครั้งนี้แล้วนะเพราะพี่บินไม่ให้แล้วนะ งั้น ยอมรับก็ได้ค่ะ อ้าว

ก็ได้ค่ะ ยอมรับว่า ยอมรับ

ว่าก็ได้ค่ะเนี่ย

ขอให้เขายอมรับ เออ ไม่ได้ไม่ได้ นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ยอมรับว่าอะไรแล้วก็จะไม่ทำอีกแล้วจะเงินโอนคืนให้พี่หรืออะไร เงิน

ไหร่พี่ สี่พันสี่ห้าพัน ใน
ทีมาแล้วนะ จะยอมรับเรื่อง นี้ที่หนูทำผิดอะค่ะ จะขอโท อ่า

อ่าโอเค

สืบสวนสอบสวนสอบปากคำด้วยตัวเอง
สุดท้ายจนมุมก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าเป็นคนหลอกให้ประชาชนที่เขามีน้ำใจ
โอนเงินไปช่วยเหลือคนที่โดนน้ำท่วมเนี่ย

เงินที่ประชาชนโอนผิดมาเข้าบัญชีตัวเองเนี่ย
ตามรายงานข่าวคือสักประมาณ สี่ห้าพันบาท
เงินส่วนนี้ก็จะโอนคืนกลับไปที่คุณบิน
แล้วคุณบินก็จะเอาไปสมทบทุนในบัญชีที่จะเอาไปช่วยเหลือต่อนะคะ
หลังจากที่เสร็จสิ้นและแจ้งความเสร็จสิ้น
ตอนนี้เรื่องของ ข้อหลอกลวงมิจฉาชีพต่างจบแล้วนะคะ
เราก็ไปถามคุณบินต่อว่าลงพื้นที่ไปเป็นไงบ้าง
คุณบินบอกว่าก็เดินหน้าแจกเงินครอบครัวเหมือนเดิมนะ
ครอบครัวละ ห้าพัน บาทคือตอนแรกเนี่ยจะแจกคนละ หนึ่งพัน บาท

ล่าสุดตอนนี้ค่ะยอดเงินบริจาคเนี่ยทะลุสองร้อยหกสิบล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เงินเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยคุณบินบอกว่ายังไม่ปิดรับบริจาค
เพราะว่าการช่วยเหลือก็ต้องช่วยกันต่อเนื่อง
เพราะว่าหลังจากน้ำลดชาวบ้านเนี่ยแน่นอนเดือดร้อนสิ้นเนื้อประดายตัว
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
คุณบินบอกว่าเงินก้อนนี้สามารถช่วยเงินที่เขาช่วยคนที่เขาเดือดร้อนได้
ยังไม่อยากจะปิดรับบริจาคจะช่วยให้ถึงที่สุด
แล้วยอดเงินบริจาคที่เหลือเท่าไหร่จะลงมติดูว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรต่อ
เงินส่วนนี้คุณบินบอกว่าจะไม่ยุ่งนะคะ
นอกจากนี้คุณบินบอกด้วยนะคะว่าเงินบริจาคที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย
มีการตรวจสอบอย่างรัฐกลุ่มให้ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ช่วยกันยืนยันตัวตนซึ่งคุณบินเนี่ยบอกว่าจะลงไปทุกพื้นที่
กระจายให้ทุกทั่วถึงนะคะไม่มีเรื่องของไม่ทั่วถึงแน่นอนนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องคุณบินบอกกับนักข่าวของเราบอกว่า
เมื่อเช้ามีประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลโทรมาหาคุณบิน
บอกว่าคุณบินอยากให้คุณบินไปร่วมรับโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีที่ทุ่มครึ่งวันนี้
นายกรัฐมนตรีจะเปิดสายร่วมรับบริจาคกับประชาชนคนทั้งประเทศ
แต่คุณมินบอกว่าผมติดภารกิจจริงผมอยากช่วยเหลือคนในท้องที่ที่เขาได้รับความเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นคุณบินก็เลยไปไม่ได้นะคะ ก็เลยให้คู่แฝด คุณ ไทยเอกพันธ์ที่อยู่กรุงเทพตอนนี้เนี่ย ไปรับโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีนะคะ ค่ะ อา อ๋อ
ยืนยันว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะข้ามหน้าข้ามตาหรือจะกระทบอะไรเลยนะคะ
ตอนแรกบอกว่าอาจจะไปไม่ได้อยากช่วยเหลือคนในท้องที่ในพื้นที่ถูกไหมฮะ
แต่ว่าตามรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์จะบินกลับกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวจะร่วมรับสายโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีและคณะ รัฐมนตรีนะคะ อ๋อ อ้อค่ะ
เพื่อที่จะเปิดรับบริจาคเงินจำนวนนี้เอาไปช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าสรุปแล้วทุ่มครึ่งวันนี้ที่จะเปิดรับบริจาคเนี่ยสำหรับของรัฐบาลเนี่ยนะคุณบินจะมาร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูค่ะ วันนี้นายกรัฐมนตรีจะเปิดนะคะ ทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว รอดูด้วยนะคะ